คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ไปปาร์ตี้ครับที่พูลวิลล่ากับเพื่อนๆนะฮะที่เพชรบุรีแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าบุกเข้าไปหาสุดท้ายยิงเธอตายต่อหน้าเพื่อนๆเลยครับ
เหตุการณ์นี้ทุกคนตกอกตกใจกันมากเลยเธอไปเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณช่องตรงนี้เพราะว่าเธอหลบอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อคืนนี้ครับมีคนถูกยิงเสียชีวิตนะฮะที่ภูวิลล่าแห่งหนึ่งที่เพชรชบุรีที่ชะอำ
ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบไปเจอผู้เสียชีวิต ชื่อว่านางสาวคณิษฐาหรือว่านิดอายุ สามสิบสาม ปีนะถูกยิงด้วยปืน เก้า มม เข้าที่บริเวณกลางหลังแล้วก็หน้าอกขวานอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณซอกของห้องครัวที่บ้านพักแล้วก็ไปเจอปลอกกระสุนตกอยู่สองปลอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีรถกระบะสี่ประตูนะคันหนึ่งนะฮะก็เป็นของผู้ตาย

โดยไม่ทราบว่าขับรถอะไรมาแล้วหลบหนีไปเลยครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ล่าสุดนะฮะไปเจอแม่บ้านที่พักซึ่งอยู่บ้านติดกันก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุได้ยินเสียงกระบะขับวนไป สองสาม รอบแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองครั้งแต่ก็ไม่กล้าออกมาดูจนกระทั่งตำรวจมาตรวจสอบพบว่ามีคนตายแม่บ้านชี้ว่าไอ้จุดนี้ที่บริเวณหลังบ้านพักมันมีช่องกระจกเล็กๆมันเปิดปิดได้ผู้ก่อเหตุคงจะมองเห็นแล้วก็ยิงลอดช่องนี้ไปแล้วก็ไปโดนผู้ตายนะส่วนเรื่องทาง
คดีตำรวจบอกว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนทราบตัวผู้ก่อเหตุและนะติดตามตัวคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ส่วนร่างของผู้ตายทางครอบครัวเดินทางมารับศพไป
ประกอบพิธีที่บ้านเกิดที่ราชบุรีเดียว
ก็จะมารับศพในวันพรุ่งนี้นะครับ